ข่าวแรกนะครับไปที่สะพานบางปะแก้วกันก่อน

จะข้ามสะพานแต่ปรากฏว่ารถเสียหลัก

โอ้โหครับท่านเสียชีวิตฮะเพราะสูงมากจริงครับ

ไปที่จุดเกิดเหตุครับที่สะพานบางปะแก้ว
พอไปถึงก็เห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ข้างล่างซะแล้วนู่นนะฮะ โอ้โหส่วนเจ้าของรถครับ
ตกลงไปใต้สะพานข้ามแยกครับท่านนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนพระรามสอง
จากการตรวจสอบนะครับผู้ตายคือนายนัฐกรอายุห้าสิบเก้าปี
นอนคว่ำอยู่ขาซ้ายเนี่ยหักผิดรูปเลยครับ
เบื้องต้นครับมีชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ยขี่รถเสียหลักล้มเอง
จนร่างเนี่ยตกลงมากระแทกพื้นด้านล่างส่วนทีมกู้ภัยระบุว่า
ทันทีที่ไปถึงนะครับพบร่างของผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่
จึงพลิกร่างขึ้นมาแล้วพบว่าหมดสติและไม่หายใจ
กู้ภัยจึงนำร่างใส่บอร์ดบล็อกคอตามขั้นตอนแล้วก็ปั๊มหัวใจครับ
แต่ท่านไม่ฟื้นจังหวะนั้นนะครับมีรถกู้ชีพผ่านมา
จึงตรวจคลื่นหัวใจพบว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
จึงยืนยันว่าผู้ประสบเหตุเสียชีวิตครับ
จากนี้นะครับจะส่งศพไปชนะสูตรและติดต่อญาติมารับศพ
ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับเดี๋ยวลองฟังกู้ภัยเขาเล่าหน่อยฮะ
คือสภาพที่เห็นคือคว่ำหน้า
แล้วตรงนี้ไปก็จับใส่คอล่าแล้วก็พลิกขึ้นบอร์ดแล้วก็ปั๊ม
กู้ชีพก็ถึงกู้ชีพบประกอบเก้าก็ถึงเขาก็เลยยืนยัน
แต่คือตอนที่เขาลงมานี่
ไม่เห็นครับแต่มีชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกล้มล้มด้วยตัวเองนะ
คือล้มจากข้างบนข้างบนสะพาน
แล้วก็ลงตกลงมาข้างล่าง